ของคุณเนี่ยว่าด้วยเรื่องของยาเสพติดกับนักการเมือง
ต่อเลยค่ะของดิฉันว่าด้วยเรื่องยาเสพติดกับตำรวจ
ยังจำกันได้ใช่ไหมฮะสารวัตรแย้สารวัตรแย้เนี่ยเป็นอดีตตำรวจปราบปรามยาเสพติด
แล้วก็ถูกโอนย้ายให้มาเป็นตำรวจท่องเที่ยวช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา
แต่ที่มันเป็นประเด็นเพราะว่ากล่องพัสดุปริศนาจ่าหน้าถึงสารวัตรแย้
พันธุ์ตำรวจโทพิเชษเสาแบนและปรากฏว่าคุณแม่ของสารวัตรแย้เป็นคนแกะ
แล้วแกะออกมาเนี่ยข้างในมันเป็นยาเสพติดแล้วตอนนั้นตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ล้อมหน้าล้อมหลังเลยนะคะ สิบกว่าคนนี่แหละก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมานะคะ สิบกว่าคน
ล่าสุดเมื่อวานนี้พันธุ์ตำรวจโทพิเชษเสาแบนหรือว่าสารวัตรแย้
ซึ่งตอนนี้ถูกโอนย้ายมาเป็นตำรวจท่องเที่ยวก็เดินทางเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
ที่สพพยุหะคีรีจังหวัดนครสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เมื่อวานนี้นะคะตอนที่เข้ามาแบบนี้ก็สีหน้าสีตายิ้มแย้มนะคะ
ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนรีบเดินขึ้นไปที่ห้องศูนย์ประชุมปฏิบัติการ
รออยู่แล้วรอที่จะสอบปากคำก็คือพันธุ์ตำรวจเอกนรงศักดิ์พรมหัทธา
ตำรวจเอกอดีศักดิ์สุธารักษ์ผู้กำกับสพพยุหะคีรี
ตำรวจปรับปรามยาเสพติดภาคหกตำรวจชุดสืบสวนภาคหกรออยู่แล้วค่ะ
รอสอบปากคำสารวัตรแย้แล้วก็ตอนที่สอบปากคำเนี่ยไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนขึ้นไปชั้นสองนะคะ
หลังจากสารวัตรแย้เข้าให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนนับเวลาแล้วก็รวมๆกว่าสามชั่วโมงค่ะ
เดินลงมาจากห้องประชุมเพื่อไปขึ้นรถระหว่างที่ไปขึ้นรถเนี่ยนักข่าวจิ้มใหม่เลยค่ะ
ใหม่ถามว่าเอ๊ะไปให้ปากคำให้ว่าอะไรยังไงบ้าง
สารวัตรแย้ตอบสั้นบอกว่าอยู่ในกระบวนการสอบสวนของตำรวจยืนยันว่าตัวเองบริสุทธิ์ถูกกลั่นแกล้ง
ส่วนรูปคดีได้ให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนทั้งหมดแล้วรอให้ทางเจ้าหน้าที่สอบสวนหาข้อเท็จจริงซะก่อน
อีกหนึ่งประเด็นที่นักข่าวของเราไปถามสารวัตรแย้เมื่อวานนี้
เรื่องชื่อสารวัตรแย้ไลน์ของสารวัตรแย้ไปปรากฏอยู่ในกลุ่มไลน์
ขบวนการค้ายาเสพติดได้ยังไงสารวัตรแย้เนี่ยตอนนี้ตอนนี้
สารวัตรแย้บอกสั้นบอกว่าข้อมูลให้กับตำรวจไปหมดแล้ว
เดี๋ยวตำรวจก็มีหน้าที่ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ
ทีนี้เราไปถามอีกหนึ่งท่านค่ะรองผู้การจังหวัดนครสวรรค์
ท่านบอกว่าสารวัตรแย้ได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อคดีมาก
หลังจากนี้จะนำข้อมูลที่ได้ทั้งหมดไปตรวจสอบกับแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้
ซึ่งวันนี้ทางพนักงานสอบสวนไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดกับสารวัตรแย้
เนื่องจากสารวัตรแย้เมื่อวานนี้มาในฐานะพยานเท่านั้นนะคะ
ส่วนรูปคดีต้องให้ตำรวจไปทำงาน
ซึ่งจะนำข้อมูลที่ได้ทั้งหมดเมื่อวานนี้
ไปรวมกับตำรวจปราบรามยาเสพติดที่ได้ก่อนหน้านี้
เพื่อสรุปสำนวนให้เร็วที่สุด
ส่วนการสอบสวนสารวัตรแย้ก็ได้ให้ข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับความขัดแย้ง
เรื่องของการปรับปรามยาเสพติดที่สารวัตรแย้มีการทำงานก่อนหน้านี้นะคะ
แต่ทางเจ้าหน้าที่ก็มีการตรวจสอบข้อได้จริงอีก
ว่าจะสามารถสรุปสำนวนแล้วก็ความคืบหน้าได้เร็วนี้
ทีนี้มาดูต้นทางกันหน่อยต้นทางของปรายศนีย์
ต้นทางของพัสดุที่ส่งไปให้สารวัตรแย้ก็คือส่งมาจากสตึกบุรีรำถูกไหมคะ
คนที่ส่งเนี่ยก็คือนายอนุสักมิ่งเมือง
เป็นคนส่งพัสดุผู้ชายคนนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
หกกล่องใช่ไหม ใช่เป็นคนส่งพัสดุแต่เอาบัตรประชาชนของคนอื่นเนี่ย
มาสวมสิทธิ์ เออเนี่ยค่ะส่งไปปลายทางเนี่ย ก็คนจ้างวันให้มา
หกกล่องแล้วคนอื่นเนี่ยหน้าซองของพัสดุเนี่ย
คือเขียนด้วยลายมือหมดเลยนะยกเว้นส่งไปที่บ้านของสารวัตรแย้
พิมพ์ค่ะพิมพ์เป็นชื่อสารวัตรสารวัตรแย้แล้วไม่ใช้ยศตำแหน่งด้วยนะ
นายพิเชษเสาแบนนี่แหละข้อพิรุษข้อที่หนึ่ง
เมื่อวานนี้ตำรวจก็ไปสอบปากคำนายอนุสักเพิ่มเติม
นายอนุสักให้ข้อมูลที่น่าสนใจบอกว่าจริงแล้วคนสั่งการ
ให้มาส่งพัสดุซึ่งข้างในเป็นยาเสพติดเนี่ยคือนายใบเล่
นายใบเล่เป็นคนจังหวัดพิศนุโลก
ทีนี้ตำรวจก็ต้องไปขยายผลต่อแล้วค่ะว่านายบายิเล่คือใคร
เป็นขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่หรือเปล่า
แล้วเกี่ยวข้องยังไงกับสารวัตรแย้
เป็นการกลั่นแกล้งรู้จักกับสารวัตรแย้มาก่อนหรือเปล่า

และผู้ต้องหาก็ใส่เสื้อสลายกัญชาเลย
คนก็แบบว่าแม่ ออกตัวชัดเจนเหลือเกินนะฮะ บอก